ถ้าคุณเป็นเจ้าของหอพักแห่งนี้

บอกเลยว่าคุณอาจจะไม่เคยเห็น

ห้องพักสุดสยองค่ะ

นี่คือสภาพห้องข้างๆห้องของเรา
ตั้งแต่เกิดมาก็มาเกยพบเกยปะ

จะมาเจอสภาพแบบอี้กับตัวเก่า
คุณต่อเลย
ทำไมไม่หันดูภาพแล้วเล่านี่คุณผู้ชม

เผื่อหลายคนแปดโมงสิบสี่เองเผื่อบางคนทานข้าวเช้าอยู่
ใช่บางคนตอนนี้ทานอาหารที่ฉันเชื่อว่าอาจจะมีคนกินกาแฟขนมปังอยู่ขอโทษด้วย
นี่คือทีมงานพยายามตัดภาพให้นะเพราะว่าพอเข้าไปในห้องน้ำ
ถ้าเกิดเปิดไฟปั๊บแล้วกล้องแพนไปที่ชักโครก

อืมแล้วอยู่กันยังไงอยู่ได้ยังไง
นั่นอยู่ยังไงอันนี้คือคำถามแล้วเนี่ยคือเป็นหอพักที่เจ้าของเขาเอาคลิป

คือ เจ้าของ เนี่ย แต่ เหมือนกับ เหมือนกับกลิ่นโชยมาแล้วนะตอนนี้คุณ
ใช่คือเจ้าของถึงขั้นสติกระเจิงอย่างที่ที่ฉันบอกอะคุณ
เพราะอะไรจริงก่อนหน้านี้ห้องข้างก่อน

คือกลิ่นเหมือนห้องมาจากห้องข้างมันเหม็นแบบสุด
ลุเลยนะเจ้าของบอกโอเคเดี๋ยวไปตรวจไปเช็คดูหน่อย
โอ้ยสิ่งที่เห็นคือสิ่งเหล่านั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เขาบอกขยะไม่ต้องพูดถึงมันถูกสุมไปด้วยขยะเต็มไปหมด
ที่สำคัญมันมีขวดโซจูเหล้าขาวเกาหลีเนี่ยเกลื่อนห้อง
ผ้าที่กองสุมไว้แบบไม่ได้ซักเตียงนี่ดำจนสกปรก
ก็ไม่รู้ว่านอนได้ยังไงโอ้ยห้องน้ำ
แค่นี้พอเอาแค่นี้พอ อะโอเคโอเคได้ได้ อะตามตามภาพค่ะ
เจ้าของคลิปบอกในห้องเนี่ยมันกลิ่นเหม็นออกมานะคะ
คือโอ้โหเนี่ยแจ้งเจ้าของห้องแล้วแล้วยังไงอะ

เขาบอกทำยังไงก็ไม่รู้แต่กลิ่นมันไม่หายไป
เปิดห้องดูก็พังงะแบบนี้เข่าแทบสุดละค่ะ
โอ้ยชาวเน็ตเม้นกันสนั่นดิฉัน อืม

แล้วเขากินกันยังไงเขาเข้าห้องน้ำยังไง

คือเออนั่นน่ะสิอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะ ใช่
เพราะว่าอยากรู้ว่าแบบเอ๊ะอยู่แบบรกขนาดนี้

เหรอนี่ คนที่ทำคลิป นี้นะอ๋อ เดี๋ยวก่อน
บอกว่าขอสุมาอภัยสุมาเตอร์เจ้า

เลื่อนคลิปนี้มาแล้วกำลังทานอะไรอยู่ พอดีอะ ใครกำลังทานอะไรอยู่

คือเจ้าของห้องข้างได้กลิ่นทะลุกำแพงมาเลยใช่ไหมคะ?

มันก็ดูเหม็นจริงอะ